นี้เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะภายในหอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
ตามภาพเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงบุกเข้าไปในหอพักแล้วก็ถือมีดไปด้วยนะคะ
ไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงแล้วก็โอ้โหทั้งจิกหัวทั้งลากทั้งอะไร
ผู้หญิงก็พยายามที่จะหนีอะค่ะข้างห้องเนี่ยไม่กล้าช่วย
เพราะเห็นว่าผู้ชายที่เข้าไปทำร้ายในมือถือมีดอยู่ด้วยนะคะ
แล้วผู้หญิงที่บาดเจ็บเนี่ยคนที่เป็นผู้เสียหาย
เขาเอาคลิปนี้แหละมาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนะคะ
นี่ค่ะ ดูมันลากหัวลงไหมโอ้ยมันจะเข้าไปฆ่าในห้องเลย
นี่นะคะ ตามวงกลมสีแดงภาพอาจจะไม่ค่อยชัด
เห็นไหมคะว่าผู้ชายคนที่เข้าไปก่อเหตุเนี่ยเขาถือมีด
แล้วทั้งตบทั้งถีบทั้งเตะผู้หญิงนี่ลงบันไดมาเดี๋ยวทำร้ายเขาต่อ
เนี่ยอีกทีนึงแบบนี้ค่ะแล้วผู้ชายตัวใหญ่มากผู้ชายคนนี้ตัวใหญ่มาก
ผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียวนะคะโดนทำร้ายแบบนี้ ผู้เสียหาย
เขาแชร์คลิปนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้ว่านี่ดูสิ
เขาได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะบาดเจ็บตามตัวตามหน้าดูตาเธอสิคะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหญิงชายที่เขาเคยเป็นแฟนกันค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อดีตแฟนนุ่มมาทำร้ายเธอนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปที่ผู้หญิงก่อนนะคะคนเจ็บอะค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินางเสาไก่อายุยี่สิบห้าปี
เป็นลูกจ้างร้านเสริมสวยในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน เธอกำลังพักผ่อนอยู่ในห้อง
อดีตแฟนนุ่มเพิ่งเลิกกันไปได้เดือนนึง มาเลย มาเคาะห้องเลย
อดีตแฟนนุ่มคนนี้ชื่อว่านายพิวัฒนามสิริอายุยี่สิบสี่ปี
เคาะห้องเธอก็เห็นว่าก็เป็นอดีตคนเคยคบกันอะนะ
เธอก็เปิดประตูปรากฏว่านายพิวัฒน์เข้าไปทำร้ายเธอเลยนะคะ
แล้วถือมีดไปด้วยอะพังข้าวของภายในห้องจนเสียหาย
ลากเธอออกมาจากห้องเธอก็พยายามที่จะต่อสู้ขัดขืนนะ
นายพิวัฒน์เอามีดเนี่ยขู่ฆ่าเธอเลยนะคะ
เป็นมีดทำครัวนะคะเห็นไหมคะความยาวประมาณสักหกนิ้วได้
เธอเนี่ยนะพยายามจะเดินออกมาจากห้องนายพิวัฒน์ตบเธอล้มอยู่หน้าห้องตามคลิปภาพอะค่ะ
ตบด้วยเตะด้วยลากเธอลงบันไดไปด้วยแล้วทำร้ายเธอหลายครั้งมากนะคะ
แล้วก็บอกว่าให้ไปขึ้นรถ โอ้โหเธอบอกว่าเธอไม่กล้าขึ้นรถหรอก
ค่ะพอได้จังหวะเธอหนีค่ะวิ่งหนีไปหลบอยู่ที่บ้านเพื่อน
พอเหตุการณ์มันเริ่มสงบแล้วเธอก็มั่นใจว่าเออเธอคงปลอดภัยแล้วล่ะ
ก็เลยกลับไปที่หอพักที่เกิดเหตุที่กลับไปไม่ใช่อะไร
เธอกลับไปขอภาพนี้ค่ะขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากเจ้าของหอพัก
เธอบอกว่าเธอไม่ยอมจะเอาภาพภาพนี้แหละ
เป็นหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีนะคะแล้วเธอก็เอาคลิปภาพภาพนี้แหละ
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเพราะไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อของนายพิวัตรแบบเธอค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมานายพิวัฒน์ใช้ความรุนแรงกับเธอมาตลอดเลยนะคะ

นอก หนูก็พยายามสิย่างออกไปหน้าถนนน่ะนะค่ะ เพื่อจะหาจะให้คนซอยเจ้าของหอมามันก็ไปด่า
เพิ่นขู่ว่าเพิ่นจะฆ่านะคะ แล้วก็เพิ่นก็โทรหาหมู่
เพิ่นว่าให้เอาปืนมาให้ นี่ผู้เสียหายบอกว่า
พอฝ่ายชายหันหลังให้เธอวิ่งหนีเลยนี่ค่ะฝ่ายชายเข้าไปมอบตัว
นายพิวัฒน์ไปมอบตัวกับตำรวจค่ะแล้วก็บอกว่าคือคบกับนางสาวไก่นามสมมุติ
ที่เป็นผู้เสียหายคนนี้สองสามเดือนแล้วหลังจากนั้นนางสาวไก่ขอเลิก
เลิกกันได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้ข่าวว่านางเสาไก่ไปมีแฟนใหม่
แต่เลิกกันแล้วนะคะเขาจะไปมีแฟนใหม่คุณก็ไม่ควรจะไปก่อเหตุแบบนี้
นายพิวัฒน์บอกว่าก็โกรธโกรธที่เลิกกันปุ๊บมีแฟนใหม่ปั๊บแบบเนี้ย
ไปหาถึงหอพักเลยคือที่ไปหาเนี่ยนายพิวัฒน์อ้างว่า
แค่อยากจะไปดูว่านางเสาไก่มีแฟนใหม่จริงหรือเปล่า
แค่อยากจะไปดูอยากจะไปคุยแต่คุยไม่รู้เรื่อง เลยทำร้ายเขาเลยอะค่ะ ค่ะ
ข้อหาบุกรุกข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
พิวัฒน์ก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ